ถามจากกรณีที่เกิดการแพร่ระบาดในจีนครับ จากตลาดจากเขียงปลาแซลมอนแบบนี้
ในประเทศไทยต้องมีการคุมเข้มเรื่องของตลาดเรื่องของเขียงปลาหรือเปล่า
แล้วคนกินปลาจะมีโอกาสติดโควิดหรือเปล่าครับ ตอบอันหลังเลยแล้วกันนะครับ
คนกินปลา ตอนนี้ต้องกินแบบ ดิบไม่ได้แล้วนะครับ
ต้องกินสุขแล้วครับ ถ้าข่าวด้านนี้ที่ออกมาจากที่
ประเทศจีน เขาไปพบว่ามีเชื้ออยู่บนเขียงปลานะครับ
เขียงที่ทำการแปรรูปหรือก็ทำจัดให้รูปของปลานี่สวยๆ
ออกมาให้เรากินเนี่ยต้องสัมผัสด้วยมือด้วยมีดด้วยเขียง
ซึ่งเราไม่รู้ครับว่าตรงนั้นสะอาดหรือไม่ แม้ว่าตัวปลาจะสะอาดมา
มาจากที่อื่นๆที่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าถ้ามาสัมผัสโดนพื้นผิวภาชนะ
ที่ไม่ได้ทำความสะอาด ทำไมเราถึงต้องบอกว่า
ต้องทำความสะอาดพื้นผิวบ่อยๆ นี่คือข้อนี้ด้วยนะฮะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเรามาเรียนรู้กัน เพราะฉะนั้น
ณตอนนี้ถามว่าแซลมอนกินได้ไหม ได้ครับ แต่ปรุงสุกไว้ก่อน นะครับ
ตอนนี้ในเมืองไทยก็ยังไม่มีรายงานว่าแซลมอนในเมืองไทยมีเชื้ออยู่
ยังไม่มีนะครับ ท่านยังสามารถรับประทานได้ทุกอย่าง
แต่ขอให้ปรุงสุกเถอะครับตอนนี้ทุกอย่างดิบๆไม่ไม่ไม่
ไม่ปลอดภัยสำหรับเรานะครับครับ และในพื้นที่ของตลาดอย่างเงี้ย
จะต้องมีการเข้าไปดูแลเพิ่มเติมไหมฮะอ๋อแน่นอนครับเรื่องของตลาดสด
เรื่องของการดูแลต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีการสุ่มตรวจ
แล้วก็มีเอ่อเรามีแอปไทยชนะมีการเอ่ออะไรทั้งหลายเนี่ย
ที่มีการให้เรตติ้งนะครับถ้าไม่ดีตอนนี้ในกลุ่มของ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดพื้นผิวอะไรทั้งหลายเนี่ย
มีการทำรายงานกันขึ้นมา ทางสปมที่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้
จะเอาตลาดแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยนะครับ ที่มีถูกรายงาน
โดยทางผู้ที่ เป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปเนี่ย
นะครับที่ใช้แพลตฟอร์มไทยชนะเนี่ยครับแล้วก็จะไปเอา
เบาะแสนี่แหละครับเข้าไปตรวจไปดูให้ เพราะฉะนั้น
ตรงส่วนตรงนี้ถ้าท่านเห็นว่าสถานที่ใด มีความสุ่มเสี่ยง
มีความไม่ปลอดภัยท่านรายงานเข้ามาถ้าจำนวน
ตัวเลขสูงๆนะครับ เราก็จะรีบเข้าไปดูให้นะครับ
แต่ว่าถ้าเอาไปครั้งนี้บอกไม่ทำความสะอาดพื้นผิว
เข้าไปแล้วไม่มีใครทำความสะอาด ก็เลยให้ตัวเลขเขาตกไป
แต่จริงๆแล้วคนอื่นเข้าไปอะเห็นพอดีเลยมาทำความสะอาด
เขาก็ให้ตัวเลขที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้
ยังไงก็ตามแต่ครับฐานข้อมูลชุดต่างๆเหล่านี้
และเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะครับก็เอามา มา
ใช้ในกระบวนการของการเข้าไปตรวจสอบตรวจทานกันด้วยนะครับ
ซึ่งก็ฝากท่านได้รายงานขึ้นมาแต่ยังไงก็ตามแต่ณตอนนี้
เราไม่ได้มีแค่ ศบคเท่านั้นที่ทำนะครับ เรื่องของกฎระเบียบอย่างนี้
ต่างๆ เหล่านี้กรมอนามัยก็มีเรื่องของการเข้าไปตรวจ
เรื่องของตลาดอยู่แล้วนะครับ เรื่องของกฎหมายที่เป็นพื้นที่ของทาง ท้องถิ่น
ก็มีอยู่แล้วสามารถใช้ได้ได้หลายกฎหมายแล้วก็หลายรูปแบบ
แต่ที่สำคัญที่สุดประชาชนเท่านั้นครับ
ที่จะเป็นผู้แจ้งเบาะแสที่ดีแล้วเราจะได้เข้าไปช่วยกันครับ